เริ่มต้นด้วยข่าวนี้กันก่อนเลยครับ
ที่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังนะคุณผู้ชมฮะ
วิดดับหมู่เพราะว่าสิบแปดล้อคันใหญ่ยักษ์คุณ
เสียหลักและพุ่งชนทั้งร้านข้าวต้มร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยว
หม้อไฟหม้อแปลงระเบิดหมดเลยนะครับคุณผู้ชม
ไปดูเหตุระทึกนี้กันระทึกจริงนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมฮะจังหวะนาทีระทึกจริงนะครับ
รถพ่วงสิบแปดล้อคันใหญ่ยักษ์คือคุณ
บรรทุกหินขับมาบนถนนเสียหลักพุ่งเข้าชนร้านข้างทางนะครับคุณ
ลุเข้าไปเลยร้านข้าวต้มร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
และหลังจากนั้นเห็นไหมฮะเสาไฟฟ้าริมทางถูกชนนะฮะทำ
ให้สายไฟขาดเกิดเป็นประกายไฟไฟดับพลึบและเห็นคนวิ่งหนีตายไหมครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บคนตายมากขนาดไหนต้องมาฟังกันนะครับ
นี่ฮะสามมุมของเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นมุมถนนฝั่งนี้
มุมจากด้านหน้าและมุมจากฝั่งตรงข้ามนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเพชรเกษมใกล้กับสามแยกเขาพนม
เทศบาลตะบนเหนือคลองจังหวัดกระบี่เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสักสี่ทุ่ม
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ไปดูความเสียหายทั้งหมด
ว่าอะไรเสียหายไปบ้างเละเทะเลยคุณ
ระเนรนาศจริงนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยคือ
พ่วงสิบแปดล้อบรรทุกหินมาเต็มคันนะครับพลิกคว่ำอยู่นะครับ
ร้านขายของถูกชนนะครับข้าวของเสียหาย
ร้านขายของที่ว่าถูกชนเพราะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นรถเข็นนี่คุณนะเศษหินจากรถพ่วงหล่นกระจายเกลื่อนพื้นนะครับรถกระบะที่จอดข้างทางสองคันมอ
เสียหายบี้แบนทั้งหมดเสาไฟฟ้าแรงสูงหักหนึ่งต้นผู้บาดเจ็บหนึ่งคนครับ
โชคดีที่เธอพยายามวิ่งหนีออกมาจึงไม่ถูกชนเต็ม
ส่วนร้านข้าวต้มที่รถบรรทุกใหญ่ยักษ์คันนี้นะ
พุ่งเข้าไปทะลุถึงร้านเลยนะฮะ
เจ้าของร้านคือคุณอติเทพนะฮะเล่าให้ฟัง
บอกว่าโหตอนนั้นเขายืนทำอาหารอยู่หน้าร้าน
มีลูกค้าอยู่สี่ห้าโต๊ะครับได้ยินเสียงดังมาแต่ไกลแล้วฮะ
รู้ตัวอีกทีก็รถพุ่งเข้ามาแล้ว
โชคดีที่หน้าร้านมีเสาไฟบังอยู่
รถมันเลยพุ่งเข้ามาไม่ถึงตัวทั้งพ่อค้า
แล้วก็ที่โต๊ะลูกค้า สามสี่ โต๊ะนะครับ
ทุกคนวิ่งหนีตายกันเพราะตกใจ
ทั้งรถชนหม้อแปลงระเบิดไฟด่งไฟดับหมดเลยนะครับ
ว่าชนมา ป้ามาเลยกับกูก็เตียวเลย แต่ว่าถ้ามาติดสบายกว่านี่ก็น่าว่าตึงเต็มเต็ม เต็มเต็มแน่นอนครับผม ตกเต็มเต็มแน่นอน ถึงมีคนเจ็บมันเป็น
ใครอะ คนเจ็บนี่ก็เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็เจ็บแต่ก็ไม่ไม่มาครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าบอกว่าโชคดีนะคุณ
คือยังหนีตายออกมาได้ทัน
ถ้าอยู่ตรงจุดที่รถพุ่งเข้ามาชีวิตคงไม่เหลือ

คุณดูสิพุ่งเข้ามาขนาดนี้นะครับส่วนถามว่าคนขับรถพ่วง
ทำไมถึงขับแล้วก็เสียหลักมาแบบนี้นะครับ
คนขับรถพ่วงคือนายธวัชชัยงามแชล่มอายุหกสิบสองปีนะครับ
ก็ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังขับรถไปส่งหินที่ท่าเรือ

แต่ยอมรับหลับใน โอ้โห หลับในปุ๊บนะรถเสียหลักปั๊บเลยนะฮะ
ไปชนรถข้างทางแล้วก็ทะลุเข้าไปที่ร้านอาหารแบบนี้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพเหนือคลองเหนือคลอง ได้แจ้งข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แล้วก็เช้าวันนี้ก็คงต้องไปตรวจดูความเสียหายทั้งหมดนะครับ
เลื่อนย้ายรถบรรทุกอะไรต่างแล้วก็ต้องรับผิดชอบ

ยังโชคดีนะไม่มีคนถึงแก่ชีวิตนะ